มีความเคลื่อนไหวอยู่นะครับแล้วก็เสียงวิพากษ์วิจารณ์ด้วย
สำหรับการแบ่งเขตเลือกตั้งสอสอของกกตนะครับ
มีบางพักการเมืองที่มองว่านี่นี่คือการเอื้อประโยชน์ให้กับบางพรรคหรือไม่นะครับ
ขณะที่นายรัฐมนตรีเองก็ดูจะไม่ค่อยสบายใจนักเกี่ยวกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องนี้
ติดตามในเจาะประเด็นความเคลื่อนไหวการเมืองครับ
ถามอย่างเดียวเนี่ยเรื่องอะไรแบ่งเขต
กติกาว่าไงก็ว่าตามนั้นเนี่ยก็ว่าตามกฎิกา

ปีที่ผ่านมาเนี่ยกูจะเอาแบบเดิมตลอดอะเพราะไอ้นี่มันติดพื้นที่อยู่แบบเดิมตลอดอะ ไม่ว่าจะปรับยังไงตั้งยังไง
แก้ยังไงถ้าคนเขาไม่เลือกเลย
มันก็ยังไงก็ไม่จะพักไหนไม่ได้ทั้งนั้นนะ
ก็แล้วแต่โชคชะตากันแล้วประเทศไทย

เมื่อถูกสังคมตั้งคำถามถึงเหตุผลที่ต้องใช้มาตรา สี่สิบสี่
ออกคำสั่งให้กรกตขยายเวลาแบ่งเขตเลือกตั้ง

ผิดเพี้ยนไปจากกฎเกณฑ์ที่กรกตเคยกำหนดไว้
ทำให้ผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ต้องใช้ที่ประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติ
ระบายความอัดอั้นตันใจในเรื่องนี้
พร้อมยังเล่าถึงการพบปะกับนางแองเกราเมเคิล
นายกรัฐมนตรีเยอรมนีในช่วงที่ผ่านมาว่า
ผู้นำเยอรมนีมีท่าทีค่อนข้างแข็ง
แต่เมื่อได้พูดคุยและชี้แจงเกี่ยวกับสถานการณ์ในประเทศ

ขณะที่ตัวแทนรัฐบาลและกรกตมองว่า
เสียงวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการแบ่งเขตถือเป็นเรื่องธรรมดา
เมื่อปัจจุบันพักการเมืองมีมากถึง แปดสิบสี่ พัก
จะทำให้ถูกใจทุกคนคงเป็นไปไม่ได้ สนไม่
พอใจจะให้แบ่งเขตใหม่แบ่งไม่ได้แล้ว แต่ประเด็นอย่างอื่นที่อะไรก็ตามเนี่ย สุดแท้แต่ว่ามันคือประเด็นอะไรก็ใครอยากลองก็ไปลองร้องกับศาลปกครองแต่ผมไม่รับรองว่าศาลก็จะรับหรือเปล่า ปฏิกิริยาที่ว่าส่งผลให้พรรคไทยรักษาชาติ
ชิงประกาศภารกิจสำคัญจากนี้เป็นต้นไป
คือขอทำทุกวิถีทางเพื่อสกัดกั้น
ไม่ให้พลเอกประยุทธ์กลับเข้ามาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้อีก
หลังเห็นว่าการทำงานของกรกต.
เท่ากับเป็นการปักธงให้เชื่อได้ว่า
การเลือกตั้งครั้งนี้จะไม่บริสุทธิ์ยุติธรรม
การแบ่งเขตนี้ต้องถือว่าเป็นการแบ่งเขต อัปยศนะ
เพราะว่า อำเภอเดียวแบ่งเป็นสี่เขต
บางจังหวัดเปลี่ยนถึงสิบเขต
เช่นเดียวกับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์

ก็ต้องรับผิดชอบกับผลที่อาจจะตามมา
ซึ่งก็มีบทเรียนให้เห็นแล้วในอดีตว่า
จุดจบของกกตคือการเดินเข้าสู่เรือนจำ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน